โอ้ผู้ชายผู้หญิงตีกันอีกแล้ว
เมื่อกี้เราเห็นตีกันในคอนโดใช่ไหมอันนี้ตีบนสะพานข้ามแม่น้ำครับ
คุณผู้ชมฮะแม้ภาพจะอยู่ไกลแต่เห็นแล้วว่าผู้ชายเนี่ย
ล็อกคอแล้วเหวี่ยงผู้หญิงหวัดเสียวอยู่บนสะพาน

อุ้ยมันจะผลัก
มันจะผลัก เนี่ยฮะนอกจากทะเลาะกับภรรยา
ยาแล้วจะหันไปใส่พลเมืองดีเขาด้วยดิ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนสะพานประทุมหนึ่งครับถนนรังสิตปฐุมธานี
ตะบนบางปรอกนะครับอำเภอเมืองปฐุมธานี
ชาวบ้านบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพบกับนายน้อยนะฮะ
เจ้าของคลิปเล่าบอกว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาช่วงห้าโมงเย็นครับ
เขาเนี่ยตกปลาอยู่ได้ยินเสียงเอ๊ะคนทะเลาะกันตรงไหนนะ
หันซ้ายทีหันขวาทีเอาไปเห็นนู่น
ผู้ชายกับผู้หญิงด่ากันลั่นเลยครับอยู่บนสะพาน
ฝ่ายชายเนี่ยปรีเข้าไปตบผู้หญิงก่อนแล้วทำหลายครั้งด้วยนะฮะ
แล้วพูดว่าอย่ายุ่งกับกูนะครับบางช่วงกระชากตัวแล้วก็ล็อกล็อกคอผู้หญิงอะ
ทำท่าเหมือนจะโยนลงจากสะพานนะคุณผู้ชมลองคิดดู
ผู้หญิงก็พยายามโบกรถขอความช่วยเหลือจนมีพลเมืองดีขี่จักรยานยนต์ผ่านมาครับ
ก็เลยใช้หมวกกระน็อกตีฝ่ายชายเขาให้อีกฝ่ายบอกว่ามายุ่งเรื่องผัวเมียทำไมอ่า
เป็นคำยอดฮิตนะฮะพลเมืองดีนะครับก็บอกจะไม่รู้เหรอ
ก็เห็นร้องขอความช่วยเหลือจากนั้นนะครับฝ่ายที่อ้างว่าเป็นสามี
เปลี่ยนเป้าหมายคราวนี้ไม่ตีเมียแล้วนะครับจะใส่พลเมืองดีแทนแล้ว
เหตุการณ์จบลงคือต่างฝ่ายต่างแยกย้ายกันครับ
นายน้อยเล่าบอกว่าเรื่องทะเลาะกันในครอบครัว
ไม่ควรมาทำในที่สาธารณะแบบนี้เพราะเดี๋ยวมันเกิดเหตุไม่คาดฝันใช่ไหม
เท่าที่มองดูเนี่ยหน้าหวัดเสียวฮะเพราะอยู่บนสะพานแล้วน้ำข้างล่างค่อนข้างลึกครับ
ดีมีมอเตอร์ไซค์ผ่านมาเขาหวังดีก็มาช่วย
ใส่เสื้อวอร์มสีแดงแดง เขาก็จอดรถมาใส่หมวกมา
ถึงมาถึงผู้ชายกับผู้หญิงกำลังฟัดเหวี่ยงกัน
เขาก็กลัวว่าจะทำร้ายผู้หญิง เขาก็ถอดหมวกกันน็อกตีผู้ชายเลย
มึงมายุ่งกูทำไม เนี่ยครอบครัวกูเมียกู
กลัวผู้หญิงเขาจะโยนจับผู้หญิงโยนน้ำเลยดิ
เราก็เสียว ลักษณะที่เราเห็นเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะเอาตัวผู้หญิงเนี่ยลงน้ำจริงไหม
นี่เราไม่รู้เขาล็อกคอแล้วดึงผม
ฟัดกันมาก็จับจะอุ้มแล้วล่ะเราก็ไม่รู้
ถ้าโยนลงไปทางรถวิ่งก็ตาย